จะพาไปเที่ยวกันต่อแล้วก็พาไปกราบไหว้พระนะครับ
แล้วก็พาไปเสริมสิริมงคลกันด้วยเดี๋ยวจะพาไปที่นี่เลย
เขาบอกว่าหลายคนที่ไปทำบุญเสริมสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ต้องไปเลยนะครับ
วัดป่าประดูที่จังหวัดระยองครับเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมต้องไปที่นี่
แต่ก่อนอื่นบรรยายก่อนว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรนะครับ
นักท่องเที่ยวชาวจังหวัดระยองก็ไปกันแล้วครับ
ไปเที่ยวชมที่นี่นะครับแล้วก็พาญาติไปด้วย
ไปทำบุญครับตามวัดต่างโดยเฉพาะที่วัดป่าประดูกพระอารามหลวง
อยู่ในอำเภอเมืองระยองนะครับนี่
แล้วที่สำคัญไปที่นี่ต้องบอกเลยพลาดไม่ได้
ไปลอดโบสถ์เก่าอายุกว่าหนึ่งร้อยปี

กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน
แล้วก็มีบันไดเนี่ยนะครับสวยที่สุดในภาคตะวันออกนะ
เขาบอกว่าทางวัดทำการเคลื่อนย้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อย
ก็ยกมาตั้งใกล้กับวิหารพระนอนตะแคง
เพื่อให้ชาวพุทธเนี่ยนะครับแล้วก็ชาวจังหวัดระยองเนี่ย
ได้ไปลอดโบสถ์เก่ากัน

เขาบอกว่าเมื่อลอดโบสถ์แล้วก็แงนมองไปที่ช่องนะครับ
ก็จะมองเห็นพระประธานอภัยแล้วขอพร
เชื่อว่าจะได้ดั่งใจปรารถนา
แล้วก็ประสบแต่ความสุขความสำเร็จทุกประการ
เพราะฉะนั้นเหมาะมากในช่วงวันขึ้นปีใหม่แบบนี้

เขาก็จะมีทางให้ลอดลงไปนะคะไม่ต้อง

ก็ไปทำบุญเสริมสิริมงคลกันได้
แล้วก็เมื่อสักครู่มีไถ่ชีวิตโคด้วยนะ
อยู่ที่วัดป่าประดูกพระอารามหลวงนะครับ
อำเภอเมืองระยองก็ไปกันได้ครับ